คุณผู้ชมครับมาต่อที่เรื่องของธุรกิจรับสร้างบ้านกันบ้างปีนี้
ดูเหมือนว่าแนวโน้มเติบโตได้ใกล้เคียงกับปีที่ผ่านมาครับ

มีปัจจัยหนุนทั้งเรื่องของราคาน้ำมันที่ถูกลง
รวมทั้งการก่อสร้างโครงการรถไฟฟ้าด้วยครับ
นายวุฒิชัยดวงรัฐรองประหลัดกระทรวงพาณิชย์นะครับ
เป็นประธานเปิดงานมหากรรมสร้างบ้านและวัสดุก่อสร้างประจำปี สองพันห้าร้อย
ซึ่งจัดโดยสมาคมไทยรับสร้างบ้าน
ภายในงานก็มีการรวบรวมนวัตกรรมนะครับ

โครงสร้างคอนกรีตสำเร็จรูป
แล้วก็บ้านโครงสร้างเหล็กกล้ามรับกำลังสูงที่ก่อสร้างเสร็จภายในเวลาประมาณ ไม่นานนะครับ
แล้วก็ใช้แรงงานน้อยนายสิทธิพรสุวรรณสูตรนะครับ
นายกสมาคมไทยรับสร้างบ้านก็ประเมินว่าปีนี้เนี่ยภาพรวมของตลาดรับสร้างบ้าน
ค่าจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านบาทนะครับใกล้เคียงกับปีก่อน
โดยราคาน้ำมันที่ลดลงแบบนี้ส่งผลดีต่อต้นทุนของผู้ประกอบการ
เพราะสามารถนำไปชดเชยกับค่าแรงที่เพิ่มขึ้นได้
ขณะที่การลงทุนโครงการรถไฟฟ้าของรัฐบาลนั้นก็เป็นการสร้างมูลค่าที่ดิน
ชานเมืองแล้วก็กระตุ้นธุรกิจรับสร้างบ้านไปในตัวด้วยนะครับ
ส่วนมาตรการกระตุ้นตลาดอสังหาริมทรัพย์ของรัฐนั้น
ก็มองว่ายังเอื้อประโยชน์เฉพาะผู้พัฒนาบ้านจัดสรรหรือคอนโดมิเนียม
ซึ่งสมาคมจะผลักดันให้ภาครัฐเห็นความสำคัญของธุรกิจรับสร้างบ้านให้มากขึ้นนะครับ
ปริมาณและมูลค่าของตลาดสร้างบ้านเองในปีนี้เนี่ยยังอยู่ในภาวะทรงตัวนะครับ
โดยทิศทางของการแข่งขันของธุรกิจนี้จะเน้นไปที่การสร้างนวัตกรรม
แล้วก็การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการก่อสร้างบ้านมากยิ่งขึ้น
โดยเฉพาะระบบการก่อสร้างกึ่งสำเร็จรูปนะครับที่จะมาทดแทนปัญหาการขาดแคลนแรงงานฝีมือ
ซึ่งเป็นปัญหาที่ผู้ประกอบการกำลังประสบในปัจจุบันนี้
งานมหากรรมสร้างบ้านและวัสดุก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า จะจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบเอ็ด มกราคมนะครับ ที่ Impact เมืองทองธานี
โดยผู้จัดงานก็คาดว่าจะมีผู้เข้าชมงานประมาณ ห้าหมื่น คน มีเม็ดเงินสะพัดประมาณ สามพัน ล้านบาทครับ